คุณผู้ชมคะใกล้วันแห่งความรักวันวาเลนไทยสิบสี่กุมภาพันธ์
ตามเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมนิดนึงมิ้วเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้
ชายคนนี้เดินเท้าพิสูจน์รักแท้ หนึ่งพันสองร้อย กิโล
เดินจากนครนายกไปสตูนนะคะ
นายสุเทพพร้อมจิตอายุห้าสิบสามเขาเป็นชาวยะโสธรนะคะ
เนี่ยค่ะที่เราเคยนำเสนอข่าวนี้เนาะ
แล้วก็ตามว่าเอ๊ะเนี่ยจะถึงวันวาเลนไทยแล้วพี่เดินถึงไหนแล้ว
จะไปหาสาวที่สตูนก็คือนางสาวธนาภาเขียวอ่อนหรือคุณยุอายุห้าสิบหกนะคะ
เขาบอกว่าจะเดินไปให้ถึงทันวันแห่งความรักไง
ล่าสุดค่ะเมื่อคืนพี่สุเทพเนี่ย
ไปพักค้างคืนที่วัดควนไม้แดงอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

นี่ค่ะปรากฏว่าคนที่เขาติดตามข่าวนี้ค่ะ

เขาเห็นพี่สุ เทพโอ้ โหเดินมาไกล เดิน มาเหนื่อยเมื่อคืน นี้ นอนพัก ที่ วัด
เขาก็ช่วยกันนะนำอาหารนำเครื่องดื่มมาให้

ที่การเดินเท้าพิสูจน์รักแท้
พี่สุเทพบอกว่าทำมาหากินอยู่นครนายก
เคยมีครอบครัวมาก่อนมีลูกสองคน

หลังจากนั้นก็ทำธุรกิจค้าขายและวิทยุชุมชน

พอมาเจอคุณธนภาหรือว่าคุณยุอะค่ะ

พี่สุเทพก็บอกกับคุณยุว่า
ไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองอะไรเยอะนะ

แต่คุณยุไม่รังเกียจเลยฝ่ายหญิงไม่รังเกียจนะคะ

ถ้ารักจริงเดินเท้ามาหาสิพิสูจน์รักแท้
นี่ก็เดินเท้าไปเลยจะไปสตูนค่ะ
นี่คือคุณยุนะคะนางสาวธนภาค่ะ
เขาก็เลยบอกไม่มีปัญหาไอ้เรื่องเงินไม่ต้องพูดกันเขาเขาต้องการแค่ ความรักทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่ารักเขานะทำเพื่อเขาได้นะคุณมีประสิทธิภาพหรือว่ามีความสามารถพอที่จะดูแลฉันได้

ให้ฉันรู้ว่าเธอรักฉันจริง

หัวใจผมก็บอกว่างั้นจะเดินไปพิสูจน์เลย
เดินลงใต้เลยไปบอกรักเธอเลยบอก
มีแต่ตัวและหัวใจค่ะ
ฝ่ายหญิงบอกไม่เป็นไรเดินเท้ามาเลย
ออกจากนครนายกสิบสี่มกราคมหลานชายขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็บรรทุกสัมภาระตามมาด้วย
มาถึงจังหวัดชุมพรเอารถเสีย
แต่ก็ได้คุณสุพศที่ติดตามความเคลื่อนไหว
ให้ความช่วยเหลือนำกระบะนำซาเล้งบรรทุกสัมภาระมาให้

คือตัวพี่สุเทพเดินแล้วก็มีแบบคนคอยตามอะไรแบบนี้ค่ะ
ดูความปลอดภัยแล้วก็ขนสัมภาระมาให้

แล้วคนที่ตามมาเดี๋ยวจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้ด้วยนะคะ
จะต้องถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
วันแห่งความรักตั้งเป้าไว้แบบนี้ตอนนี้อยู่นครศรีธรรมราชแล้ว